ติดตามข่าวเที่ยงกันต่อนะฮะช่วงนี้มาตามประเด็นที่หมอศูนย์นั้นไปลวนลาม
คนที่ไปตรวจภายในกันหน่อย โอ้ตอนนี้ผู้เสียหายเนี่ยมีเพิ่มขึ้นอีกเยอะมากเลยนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็เมื่อเช้านี้คุณบุ๋มปนัดดาก็เลยเดินทางจะไปยื่นหนังสือถึงผบตรเลย
แล้วก็บอกว่าอยากให้โอนย้ายคดีนี้มาให้กองปราบดำเนินการหน่อย
เรื่องนี้ค่ะนางสาวปนัดดาวงผู้ดีหรือว่าคุณบุ๋มเนี่ยนะคะ
ซึ่งเป็นประธานองค์กรทำดีก็พาผู้เสียหายมา หก คน
เพื่อที่จะมาร้องกรณีนี้แหละที่หมอสูตินรีแพทย์ที่จังหวัดนครสวรรค์เนี่ย
มีการลวนลามข่มขืนกระทำชำราว
ก็เลยนำหนังสือมายื่นร้องต่อพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติขอให้สั่งการขอให้กำชับ
ขอให้ตรวจสอบการทำหน้าที่ของพนักงานสอบสวนสพเมืองนครสวรรค์หน่อย

แล้วก็เมื่อเช้าที่ยื่นเรื่องเนี่ยนะคะก็มีพันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ
รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นผู้รับเรื่องรับหนังสือ
โดยคุณบุ๋มก็เปิดเผยนะคะว่าที่มายื่นเรื่องร้องเรียนครั้งนี้
เพราะว่ามีผู้เสียหายปรากฏอยู่ในสื่อหลายสำนักเหลือเกิน
มีการตามไปไปถ่ายผู้เสียหายถึงที่ทำงาน
แล้วก็เลยรู้สึกว่าผู้เสียหายไม่ได้รับความเป็นธรรม
เลยทำให้ไม่ไว้ใจการทำงานของตำรวจในพื้นที่
แล้วก็ขอให้โอนคดีมาอยู่ในความรับผิดชอบ
ของทางกองบังคับการปราบราม
เนื่องจากผู้เสียหายที่พบเนี่ยคือไม่ได้อยู่แค่ที่นครสวรรค์อย่างเดียวนะ
ยังมีอยู่ที่พื้นที่อื่นอีก
เลยอยากให้ทางด้านกองปราบเนี่ยดำเนินการทั้งหมดเลยนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมกรณีผู้เสียหาย
ที่มีการคุยกันกับหมอสูผ่านทางไลน์
เรื่องนี้คุณบุ๋มบอกนะ
บอกบังคับให้ผู้เสียหายปลดล็อก
เพราะว่าต้องการทราบถึงการพูดคุย
แล้วก็พบว่ามีการใช้คำพูดที่มันไม่ใช่การรักษาค่ะ
อย่างเช่นการบอกรักการเรียกว่าที่รักแบบนี้

คือคุณบุ๋มยืนยันด้วยนะว่ามีหลักฐานสำคัญเลย
ว่าหมอคนนี้ไปล่วงละเมิดทางเพศผู้เสียหาย
ด้วยสิ่งที่มันไม่ใช่อุปกรณ์ทางการแพทย์อะค่ะ
แล้วคดีนี้ผู้เสียหายเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยนะคะคุณผู้ชม
ยอดไปแตะสี่สิบห้าสิบคนแล้ว
แล้วก็ไปยื่นเรื่องร้องเรียนต่อคุณบุ๋ม
แล้วในจำนวนนี้ก็มีผู้เสียหายที่คดีขาดอายุความไปแล้ว
เพราะว่าจริงจะต้องรีบแจ้งหลังจากเกิดเหตุสามเดือน
ถ้าไม่งั้นคือต้องแจ้งภายในหนึ่งปีต้องไปฟ้องศาลเอา

แต่เขาก็ยินดีที่จะเข้าร่วมเป็นพยาน

ถ้าเกิดว่าพบเป็นตำรวจจะดำเนินคดี

ที่มีการเผยแพร่ชื่อของผู้เสียหาย
อันนี้คุณบุ๋มบอกว่าเดี๋ยวจะฟ้องร้องสื่อเหมือนกัน
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าตอนนี้ผู้เสียหายเอง
ไม่กล้าที่จะบอกหรอกว่าถูกลวนลาม

ควรที่จะมีผู้ช่วยแพทย์อยู่ในห้องตรวจด้วยอย่างน้อยหนึ่งคน
คือหมอกับคนไข้อยู่กันสองต่อสองไม่ได้
เพื่อเป็นการที่จะป้องกันการละเมิดผู้เสียหาย
แล้วก็เพื่อเป็นการปกป้องชื่อเสียงของตนเองด้วยนะคะ
อันนี้คุณบุ๋มปนัดดาย้ำมานะคะ
ถ้าเข้าไปหาหมอสูแล้วลูกหลานเดินออกมาบอกคุณว่า
ขอโทษนะคะ หมอมีการบีบหน้าอก
หมอมีการไซส์ซอกคอนั่นคือการตรวจเหรอคะ
ถ้าเกิดมีการต่อสู้ในกระบวนการยุติธรรมไม่ว่าเป็นชั้น
หรือปลายทางกระบวนการยุติธรรมเนี่ยจะมีการอ้างอิงถึงหลักทางการแพทย์
แล้วก็มีการอ้างว่าผู้เสียหายอาจจะไม่รู้ถึงขั้นตอนการตรวจของแพทย์
ในอาการที่คุณเป็นมาตรงนี้หนักใจไหมว่าผู้เสียหายจะเสียเปรียบ
อันนี้คือขั้นตอนของตำรวจที่ต้องทำงานต่อไป
แล้วก็หลักฐานคำถามนี้นะคะ

เพราะเรามีหลักฐานอะไรบางอย่างค่ะ

ให้ผู้เสียหายไปหาหมออีกรอบนึงเป็นรอบที่สอง
คุณบุ๋มบอกว่าไปรอบสองเพื่อเก็บหลักฐานต่าง
มีคลิปเสียงมีการอัดวีดีโอเอาไว้
แล้วก็สิ่งที่จะพิสูจน์ได้ว่าทำไมโดนหมอทำขนาดนี้ถึงไม่ร้อง
คุณบุ๋มบอกว่ามีหลักฐานเป็นคลิปว่าเพลงที่เปิดมันดังขนาดไหน
ทำไมถึงไม่ได้ยินเสียงเดี๋ยวรอฟังความคืบหน้าเพิ่มเติม